เขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์ของบ้านที่โดนไฟไหม้หรือเปล่า
เห็นว่าถ่ายติดอะไรแปลกฮะ ค่ะ
นี่ฮะ เงาดำแบบนี้

นี่คือชุมชนหลังวัดบางกระจะ
ที่อำเภอสำเภาล่มครับ
ตำบลสำเภาล่มที่พระนครศรีอยุธยาคืนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ภาพนี้เหมือนเงาผู้ชายอยู่หลังสารพระภูมิ

คนก็ถามว่าใช่ไหมติดวิญญาณไหมเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดครับ
ไปถามในวัชระอายุยี่สิบหกปีเป็นหลานเจ้าของบ้านนะ

แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยพอรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาดูเลย
แต่พอมาถึงไฟมันดับหมดแล้วนี่ฮะสารพระภูมิตรงนี้แหละทองทองนี่
แต่เรื่องภาพถ่ายปริศนาส่วนตัวเชื่อว่าเป็นวิญญาณ
เพราะตอนที่มาดูไฟไหม้ไม่มีคนนะแถวนั้น
อีกทั้งบ้านหลังนี้มีเสาตกน้ำมันและมีรูปปั้นกุมารอยู่
นี่ตอนที่ไฟไหม้ฮะตอนโอ้โหลุกท่วมเลย
พอมีรูปปั้นกุมารอยู่เวลาเข้ามาที่บ้านเนี่ย
จะยกมือไหว้เป็นประจำเลยครับฟังหลานเจ้าของบ้านหน่อยฮะ
ผมว่ามีจริงนะ เพราะว่า ผมมากี่รอบก็
พวกป้าพวกอะไรที่อยู่นี่เวลาวันพระวันอะไรที
ก็ทำบุญใส่บาทตลอดเป็นรูปปั้นรูปปั้นเลย
แล้วก็มีเสาตกน้ำมันอย่างที่ผมบอกเลย
เสาตกน้ำมันนี่คือมีมีมานานหรือยังคะ?

สุดท้ายได้รับการยืนยันจากเจ้าของภาพครับว่า

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไม่ใช่วิญญาณ

บางทีเราเห็นภาพนิ่งก็คิดไปต่างนะ ใช่ใช่